เที่ยวฟังให้ดีครับใครอยากจะลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน
ต้องรีบหน่อยนะ ส่วนช่วงหยุดยาวที่จะถึงนี้
ต่อเนื่องกับมาคะบูชาวันจันทร์หน้าคุณผู้ชมฮะ
ใครจำเป็นจะต้องไปจอดรถที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เขาให้จอดฟรี ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เริ่มกันที่เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนเลยครับ
ที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ
โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
วงเงิน เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ
โดยมีผู้มีรายได้น้อยได้รับสิทธิ์ สิบสี่ล้านห้าแสนคน
จากจำนวนที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านคน
ผู้ที่ลงทะเบียนไว้สามารถจะไปตรวจสอบรายชื่อได้ สาม ช่องทางด้วยกันคุณผู้ชม
มีทั้งทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หน่วยงานที่รับลงทะเบียนเช่นธนาคารออมสินธนาคารธกสธนาคารกรุงไทย
หรือผ่าน call center ก็ได้เหมือนกันเป็น call center โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
ในเวลาทำการครับ หากคุณสมบัติของคุณผ่านก็ไปยืนยันตัวตนที่หน่วยงานลงทะเบียนไว้
แต่ถ้าไม่ผ่านคุณผู้ชมยังมีโอกาสให้อุทธรณ์ได้เป็นเวลา หกสิบ วันครับ
และสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ครับ
ใครต้องการลงทะเบียนจองสิทธิเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าต้องรีบเลยครับ
จะปิดให้ลงทะเบียนวันพรุ่งนี้แล้วนะสองมีนาคมในเวลาสามทุ่ม
อันนี้สำหรับเฉพาะหน้าใหม่นะคนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ
รอก่อนรอก่อนวันที่เจ็ดมีนาคมค่อยเข้าไปกดรับสิทธิบนแอปเป๋าตังได้เลย

โครงการนี้จะมีสิทธิห้องพักให้ห้าสิทธิ์ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่ สิบ มีนาคมไปจนถึง สามสิบ เมษายนนี้
รัฐจะสนับสนุนค่าห้องพัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ
ยังได้ส่วนลดค่าอาหารเป็นคูปองอาหารมูลค่า หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนด้วยนะครับ
และช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับเป็นวันหยุดยาววันมาฆบูชา
ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดลานจอดรถระยะยาวโซนสี่ครับ

สามารถเอารถไปจอดได้ฟรีระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด มีนาคมนี้
รวมเป็นเวลา ห้า วัน โดยที่จอดรถโซน ซี เนี่ยรองรับรถยนต์ได้ถึง เจ็ดร้อยสิบแปด คันครับ
ทางท่าอากาศยานได้จัดรถชัตเตอร์บัสวิ่งให้บริการรับส่งฟรี